วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรกลุ่มภาคกลางตอนล่าง

คือสมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรชบุรีแล้วก็ประจวบคิริขัน
นะครับคอรมอวันนี้อนุมัติไว้หลายโครงการ
วงเงินงบประมาณก็หลายพันล้านบาทนะครับ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามจากรายงานครับ ปิดฉากไปแล้วกับการประชุมครม.สัญจรประจำเดือนมีนาคมที่จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งครั้งนี้
ที่ประชุมได้อนุมัติหลักการในหลายโครงการเพื่อพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างสองโดยเน้นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมโยงในทุกมิติอาทิโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เรื่อยไปจนถึงจังหวัดชุมพรโครงการถนนเลียบ
ชายฝั่งทะเล หรือ ไทยแลนด์ริเวล่า ระยะทาง หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตร
รวมถึงแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
ด้านการคมนาคมขนส่งทั้งทางเรือและทางรถไฟ
โดยเฉพาะรถไฟทางคู่นครปฐมถึงชุมพร
รวมถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหัวหิน
ที่จะเริ่มดำเนินการได้ในปี สองพันห้าร้อย
และอนุมัติงบประมาณขยายธนาคารปูม้า
เพื่อเพิ่มปริมาณปูม้าในทะเลไทยในพื้นที่ชุมชนชายฝั่ง ห้าร้อย
หินของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็กำลังสำรวจดำเนินการออกแบบอยู่นะครับ
เพื่อจะดำเนินการต่อไปนะครับ
เรื่องนี่คือการวางแผนในเรื่อง
จะทำข้อมูลเส้นทางเข้าออกนะครับของสถานีรถไฟทางคู่นะ
ภายในหนึ่งเดือนต้องสำรวจและจะทำข้อมูลให้ได้
แล้วก็ในเรื่องของการออกแบบเส้นทางเข้าออกสถานีทุกสถานี
ผมก็บอกให้เชื่อมโยงเรื่องการท่องเที่ยวด้วย ลงรถไฟมาแล้วก็มีเรื่องของ
กิจการการท่องเที่ยวจากสถานีรถไฟไปในพื้นที่ที่เป็นการท่องเที่ยวชุมชน
แล้วก็กลับมาขึ้นรถไฟต่อหรือรถไฟเที่ยวหลังอะไรทำนองเนี้ย
เหมือนที่เมืองนอกเขาทำนะก็ต้องไปศึกษาหารือกันให้ดีนะครับ
ส่วนบรรยากาศของการลงพื้นที่รอบนี้เรียกได้ว่ามีหลากหลายอรรถรส
เพราะภายในวันเดียวนายกรัฐมนตรีทั้งนั่งรถยนต์และเฮลิคอปเตอร์
ตรวจการบ้านรวดเดียวสองจังหวัดก่อนไปปิดท้ายภารกิจลงพื้นที่
ด้วยการนั่งหัวโต๊ะพูดคุยกันอย่างเปิดอกกับนักการเมืองท้องถิ่น
และอดีตสสสวสี่จังหวัดภาคกลางตอนล่างเมื่อเย็นวานนี้
บรรยากาศทั้งก่อนและหลังการพูดคุย ชื่นมื่นและอบอุ่น เพราะใช้เวลานานถึง
สาม ชั่วโมงเลยทีเดียว เล่นเอาประชาชนที่มารอแสดงสินค้านั่ง
หน้าเหี่ยวกันเป็นแถบๆแบบนี้แหละค่ะ การประชุมครม.
ครั้งนี้จะเปียกปอนชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนแต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดี
เยือนเมืองเพชรบุรีทั้งทีมันก็ต้องมีของดีของอร่อยติดไม้ติดมือกันไปบ้าง
เจ้าถิ่นเขาเลยนำเอากล้วยหอมทองปลอดสารเคมีมอบให้กับนายกรัฐมนตรีและคอรมอ
หิ้วกลับไปกรุงเทพกันคนละกล่องคนละหวี
ก็ไม่รู้ว่าได้กล้วยหอมทองไปกินกันแล้ว การทำงานของครม.มันจะกล้วยกล้วยหรือเปล่าเนาะ
ว่าคอรมอสัญจรรอบหน้านายกรัฐมนตรีจะยกคณะไปเยือนถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกรอบ
ส่วนจะมีแผนงานและโครงการอะไรไปมัดใจพี่น้องหมู่เฮาชาวอีสานกันบ้าง
ต้องติดตามอย่ากระพริบตา ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน